จังหวัดนนทบุรีไปดูความคืบหน้าคดีที่
คือสาวนักศึกษาจีนเนี่ยนี่ถูกฆ่าไปทิ้งตรงนี้

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสันนิษฐานว่าตรงนี้แหละเป็นจุดที่
พาเธอมาขังไว้ก่อนฆ่าฮะ
วันที่นางสาวจินเนี่ยหายตัวไปก็คือ ยี่สิบแปด มีนาคมใช่ไหมครับคุณผู้ชม
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่คือหอพักจับภาพนะครับ
เธอเดินกลางร่มออกมาตอนนี้เที่ยงนะ
แล้วก็กลับเข้ามาหอพักประมาณสี่โมงเย็น
ทุ่มเธอออกไปกินข้าวที่ร้านอาหารหน้ามหาวิทยาลัย
แล้วก็ไปขึ้นรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองนะครับ
จากนั้น ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเป็นภาพสุดท้ายของเธอฮะ แท็กซี่
ที่ห้างย่านบางใหญ่นะครับส่วนเธอก็ขึ้นรถเก๋งมาสด้าสีแดงออกไปครับคุณผู้ชม ตำรวจแกะรอยคนร้ายนะครับไปพบรถเก๋งสีแดงต้องสงสัยนะครับ
วนเวียนวนเวียนอยู่ใกล้จุดที่พบศพ
คืนวันที่ยี่สิบเก้าต่อเนื่องสามสิบมีนาคมนั้น
ฟับไปแล้วนะผ่านหน้ากล้องไปแล้วนะ
บางแม่นางสพบังใหญ่คลี่คลายคดีครับ
รวบรวมพยาหลักฐานแล้วก็เตรียมออกหมายจับผู้ก่อเหตุสามคน
นายโจเผิงเฟย์อายุยี่สิบสี่ปีสอง
นายเฉินทรายกังอายุ ยี่สิบสาม ปีและ
ในโจเซียเฟย์ อายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นกลุ่มผู้ต้องหาที่มาเช่าบ้านอยู่แถวบางใหญ่

แล้วก็หนีออกนอกประเทศไป สามสิบ มีนาคมกลับประเทศจีนครับ
วันนี้พิสูจน์หลักฐานไปตรวจค้นบ้านเช่าที่บางใหญ่นะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเช่าอยู่แล้วคาดว่าจะเป็นจุดที่ลงมือฆ่า
บ้านหลังนี้นะครับมีผู้หญิงติดต่อขอเช่านานหนึ่งเดือน
ทำสัญญา ยี่สิบ มีนาคมกระทั่ง ยี่สิบเก้า มีนาคม
ผู้เช่าขอคืนบ้านครับบอกต้องกลับด่วนกลับประเทศด่วน
รอปภหมู่บ้านก็เล่าบอกว่าเดือนก่อนเห็นผู้ตายเนี่ย
นั่งรถแท็กซี่มาลงหน้าหมู่บ้านนะแล้วรถเก๋งสีแดงก็มารับไป
ขณะที่สพบางแม่นางตำรวจได้เชิญตัวผู้หญิงชาวจีนคนหนึ่ง
มาสอบปากคำและสงสัยว่าจะเป็นนกต่อฮะ
พาผู้เสียชีวิตมารู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าคนร้ายเนี่ยหนีไปต่างประเทศแล้ว
ตำรวจเตรียมออกหมายแดงโดยจะประสานตำรวจจีนเพื่อนำตัวมาลงโทษ
ส่วนแรงจูงใจในการก่อเหตุนะครับน่าจะเป็นการเรียกค่าไถ่
ที่มีเรื่องของชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ช่วงที่คนร้ายอุ้มนางสาวจินเลยครับคุณผู้ชม
นี่ครับคือหลังจากรถแท็กซี่มาส่งเธอ
ตรงนี้หน้าตลาดบีบีบางใหญ่ฮะเธอก็เดินเข้ามาที่ลานจอดรถ
แล้วก็เหมือนกับเล่นโทรศัพท์ไปด้วย
คาดว่าจะเป็นการคุยกับคนร้ายที่มาจอดรถรอรับอยู่
พอเธอรู้ตำแหน่งที่จอดปั๊บก็เดินไปหาเขา
แล้วก็ขึ้นรถไปรถออกไปเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
เปิดเผยหลังจากประชุมติดตามความคืบหน้าของคดี
และได้พยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทุกด้าน
รวมทั้งนะครับการตรวจที่เกิดเหตุแล้วก็รถที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็ยังต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
โดยมีผู้ก่อเหตุนะครับสี่คน
เป็นคนจีนสามแล้วก็เป็นผู้หญิงไทยหนึ่ง
เป็นคนให้คำแนะนำเรื่องต่างที่รู้จักกับชาวจีนทั้งสามคนมาก่อน
แต่ตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลยังไม่สามารถเปิดเผยได้ครับ